ต่อกันที่พระเอกคนนี้กันบ้างค่ะชาคริสแย้มนามนะคะ
เมื่อปลายปีที่แล้วเปรยว่าอยากจะมีทายาทคนที่สอง
แต่ว่าขออุบเคล็ดลับเอาไว้ก่อนไม่อยากจะบอกรายละเอียดมากนะคะ

ล่าสุดเจอคุณพ่อชาคิดค่ะที่มาร่วมงานการแข่งขันอาหารระดับนานาชาติ
เลยต้องขอถามสักหน่อยว่าตอนนี้ปั๊มสำเร็จแล้วหรือยัง
เดี๋ยวไปฟังจากปากคุณพ่อชาคิดกันค่ะ
ก็อยู่ในช่วงกระบวนการครับอยู่ในช่วงกระบวนการครับ
ก็รอไปเรื่อยครับ
ก็เปิดอู่ครับเปิดอู่ครับเปิดอู่ครับ
ก็ลองธรรมชาติครับธรรมชาติเหมือนเดิมครับ
ก็มีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบอะไรกันเยอะอะไรอย่างนี้
ก็มันก็คงไม่ได้แบบว่า

อะไรอย่างนี้มันก็เมื่อเมื่อเมื่อ

แต่ว่าตอนนี้ยังตอนนี้ยังแต่ว่าก็ยังอยู่ในก็ยังก็ใช่

ส่วนสภาพจิตใจหลังสูญเสียคุณแม่ไปค่ะ

อยู่เคียงข้างแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้
โดยในเดือนเมษาที่จะถึงนี้ค่ะ

ก็ต้องนะคะรอลุ้นกันอีกทีค่ะ